อีกที่หนึ่งผมมีบรรยากาศแบบชิล ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
แล้วก็ได้ส่องดูเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ก็คือปลาปลาที่นี่เขาบอกว่าเชื่องมาก
ไม่น่าเชื่อ เอามือไปลูบได้ด้วยนะครับนี่เห็น ไหม ทาน ก๋วยเตี๋ยวทำไมอะ ทาน ปลาเอ้ยทานทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเอา มือลูบปลา
แล้วก็เล่นกับเจ้าปลาแบบ นี้นะครับ เป็นบรรยากาศบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในแม่น้ำบางปะกงครับ อ๋อเห รอ
หน้าที่ว่าการอำเภอบางปะกงอำเภอท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่นี่เขาบอกว่ามีฝูงปรากฏจำนวนมากว่าอยู่ใต้ท้องเรือนะครับ
โดยมีนางวรีรัฐยกคำอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีครับเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือยื่นมือลงไป
แบบนี้ให้อาหารมันรูปไร้ตัวมันโอ้โหไม่หนีไปไหนด้วยโอ้โหเชื่องจริง
โดยปรากฏที่แหวกไหว้เข้ามาหานะครับมันไม่ทำอันตรายใดนะครับ
ตามปกติเนี่ยหาก ปรากฏจะกลัวคนก็จะว่ายลงใต้ น้ำลงไปว่ายหนีไปเลยล่ะว่าอย่าง นั้น ค่ะ หนี เลย ค่ะ
แต่ว่าไอ้ฝูงนี้เนี่ยโอ้โหมันผิดแปลกแหวกธรรมชาติ
มันดูเชื่องแล้วก็เป็นฝูงใหญ่ด้วยนะครับว่าอยู่อาศัยกับคนบริเวณใต้ท้องเรือ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าสภาพน้ำภายในแม่น้ำบางประกง
เขาบอกว่ามันดีขึ้น น้ำใส จนเห็นฝูงปลาแหวกว่าย อ๋ อ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีฝูงปลาเสือพ่นน้ำปลาตะกรับนะครับที่แวะเวียนมาขอเนื้อหมู
โอ้ขอเนื้อหมูหน่อยผมว่า ดีนะเดี๋ยวอีกสักเดือนนึงจะขอก๋วยเตี๋ยวกินสักชาม ค่ะ เอาก็ไม่แน่เหมือนกัน เอาละก็แวะเวียนมาแบบนี้นักท่องเที่ยวที่เขาไปทานก๋วย
เขาได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้แหละเหมือนกับเป็นการ ทานก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็ได้ชมฝูงปลาแหวกว่ายแล้วก็เล่นกับมันได้ด้วย โอ้ ดีจริงๆแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเขาก็ฝากมานะอืม น่ารัก ดี ค่ะอู้